สวัสดีครับผมข้าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็วันนี้นี่จริงแล้วก็คือถือว่าเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตในตอนนี้อยู่นะครับ
เรื่องราวของเหตุสะเทือนขวัญนะครับที่ไปเกิดขึ้นที่เอ่อ
ไทยสวรรค์นะครับที่หนองบัวลำพูนะฮะ
เป็นผบหมู่งานปราบปรามนะครับก็ก่อเหตุนะฮะ
ใช้วุฒิปืนนั้นบุกเข้าไปยิงมีคนเสียชีวิตก่อนนะฮะ
ที่อบตครับหลังจากนั้นเนี่ยครับเข้าไปภายในรั้วของอบตนะครับ
ซึ่งมีโรงเรียนเป็นโรงเรียนพัฒนาเด็กเล็กเนี่ยนะฮะก็ได้มีการเข้าไปแล้วก็ไปสังหารโหดนะครับ
เป็นเด็กทั้งหมดตอนนี้ยี่สิบสองคนนะฮะแล้วก็ยังมีทางฝั่งของครูอีกสองคนนะครับ
คือเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะหลายคนก็ตกใจนะครับว่าโอ้โหเหตุการณ์แบบนี้
จริงแล้วมันไม่น่าจะเกิดขึ้นซ้ำซ้ำรอยในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วกับเด็กเนี่ยนะฮะ ก็ ก็คือจริงๆแล้วประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ อืม
ก็เขาบอกว่าเนื่องมาจาก ยาเสพติดและความเครียดนะฮะ
นี่คืออาวุธที่เขาใช้ก่อเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวเราจะมี อ่ามีสดนะครับ แล้วก็ตลอดการรายงานผมขออนุญาตนะฮะ การตัดสด
เราจะไม่เอ่ยชื่อของตัวสิบตำรวจเอกคนนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ
รวมถึงจะไม่มีการนำเสนอภาพของ ผู้เสียชีวิตนะครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ได้มีการ แชร์ออกมานะครับในหลาย
โลกโซเชียล โลกโซเชียลเนี่ยนะครับ เรื่องราวของภาพต่างๆนานานี้คือต้องบอกก่อนนะว่า
ไม่เหมาะสมที่จะแชร์ออกมานะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อเนื่องนะครับ
ไปถึงทางฝั่งของ ครอบครัวของผู้เสียชีวิต ผู้เสียชีวิต
อันนี้คือพี่ไม่ต้องไปเอาขึ้นดีกว่าพวกหน้าตำรวจเนี่ย ครับ
นะเพราะเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นว่ามันเป็นความสำคัญของเขา
จริงเราต้องอย่าไปให้ความสำคัญกับบุคคลที่ก่อเหตุแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นพฤติกรรมเรียนแบบ นะฮะ
เพราะว่าหนึ่งคือภาพไม่ควรจะเอาขึ้นนะฮะ
แล้วสองเนี่ยก็คือเรื่องราวของชื่อก็ไม่ควรจะพูดด้วย นะฮะ ครับ
ระหว่างที่เรารอสัญญาณอยู่เนี่ยนะครับขออนุญาตนะฮะ
ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็
วันนี้ฮะช่วงกลางวันกลางวันนะครับก็มีเหตุนะฮะ
อย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับสิบตำรวจเอกคนนี้เนี่ยนะครับ
ไปก่อเหตุนะฮะตอนแรกเนี่ยไปยิงพ่อลูกคู่หนึ่งก่อนนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็บุกเข้าไปในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็ไปก่อเหตุตอนแรกที่เข้าไป
คุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีครูเนี่ยนะฮะเขาพยายามห้าม ครับ
เขาพยายามห้ามปิดประตูไว้ไม่ให้เข้านะครับปรากฏว่า
ทางสิบตำรวจนายนี้เนี่ยนะครับก็ใช้เท้าในถีบประตูเข้าไป
หลังจากนั้นเข้าไปก็ก่อเหตุนะฮะยิงครูเสียชีวิตก่อนหนึ่งคนก่อนนะฮะ
ครับแล้วหลังจากนั้นครับในห้องในในโรงเรียนเด็กเล็กเนี่ยนะฮะ
เขาจะมีห้องอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่ห้องด้วยกัน
ศูนย์เด็กเล็กอุทัยสวรรค์นะครับ มีอยู่สี่ห้องนะครับปรากฏว่า
ตำรวจนายนี้ครับใช้ทั้งปืนใช้ทั้งมีดเนี่ยนะครับ
ไปก่อเหตุนะฮะสังหารโหดเด็กซึ่งเด็กเองคุณผู้ชมครับ
ตอนนั้นเนี่ย นอนอยู่นะฮะ เป็นช่วงพักกลางวันนะครับอืมพักกลางวัน
คุณผู้ชมครับแล้วก็ยิงครูเสียชีวิตอีกคนนึงเป็นสองคนนะ
สรุปแล้วเบ็ดเสร็จตอนนี้เนี่ยเท่าที่ทราบมาจากรายงานนะครับ
คือเด็กเสียชีวิตไปแล้วยี่สิบสอง นะฮะแล้วก็ครูเนี่ยสองนะครับ
หลังจากนั้นชายคนนี้ครับก็ออกมาแล้วขับรถกระบะนะครับ ฮะ
พุ่งตะลุยชนนะฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ที่ขวางหน้าคือชนนะครับ
บางคนเนี่ยถูกชนไปแล้วไม่หนำใจนะครับเขาลงจากรถมาแล้วยิงซ้ำ
โอ้โห หลังจากนั้นก็คือขับรถไปแล้วก็ก่อเหตุไปเรื่อยๆนะครับ ครับ
กลับไปที่บ้านตัวเองครับ หลังจากนั้นกลับเข้าไปในบ้านแล้วก่อเหตุนะฮะ
ยิงภรรยาตัวเองแล้วก็ลูกตัวเองวัยสามขวบเสียชีวิตอีก
แล้วก็ตัวเองก็ยิงตัวตายอยู่ตรงนั้นนะครับ อื้อหือ
นี่คือเป็นเหตุสะเทือนขวัญจริงจริงนะครับ คือเป็นเรื่องราวที่ โอ้โห
คือไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวนะฮะคือทั้งโลกเนี่ยกำลังช็อกกับเหตุการณ์นี้นะครับ
ซึ่งทางผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ยนะครับก็ได้มีการออกมาแสดงความเสียใจนะครับ
แล้วก็มีการเอ่อคาดการณ์ว่าเหตุการณ์แบบนี้นี่มันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า อืม อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของผู้นำของอังกฤษนะฮะ
หรือจะเป็นของออสเตรเลียหรือในหลายที่นะครับตอนนี้ก็ก็ได้มีการออกมา
พูดถึงเหตุการณ์นี้นะครับ เดี๋ยวในระหว่างรอสัญญาณ คุณจี้ตอนนี้ไปถึงไหนละ
ยังยังอืม เนี่ยนะฮะ ยังอ่าฮะ สัญญาณแป๊บหนึ่งค่ะกำลังมาแล้วพี่
กำลังมาแป๊บนึงนะฮะ สำหรับงั้นผมขออนุญาตเป็นประวัติก่อน
เป็นประวัติแล้วกันนะฮะประวัติของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ที่ก่อเหตุรายนี้คุณผู้ชมครับก็เป็นบุคคลที่เคยเข้ามารับราชการนะครับ
เมื่อปีห้าห้า นะฮะในตำแหน่งผบหมู่ปราบปรามนะครับที่สนยานนาวาที่กรุงเทพนี่แหละฮะ
หลังจากนั้นครับย้ายไปที่สพนาวังนะครับ
เข้าแล้วเหรอได้ยัง อ่าได้แล้วนะอ่าโอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาฟังประวัตินะฮะ ได้ค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเรามีรายงานสดจากหนองบัวลำพูนะครับ
จากคุณภูริพัฒน์บุญนินนะฮะหรือคุณชิวนะฮะ
ตอนนี้อยู่กับเราสวัสดีครับชิวครับ สวัสดีครับผม
คุณผู้ชมครับวันนี้เมื่อสักครู่ผมได้รับรายงานจากทางเจ้าหน้าที่ที่
ปฏิบัติงานอยู่ด้านในเขาบอกนะครับว่าผู้เสียชีวิตที่อยู่ที่บริเวณ
พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์นั้นมีทั้งหมดยี่สิบหกรายด้วยกัน
ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะขึ้น ทั้งออกได้ครับเนื่องจากว่ายังอยู่ระหว่าง
ของการรอตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลรวมไปถึงพิสูจน์ต่างที่เกี่ยวข้อง
ที่จะต้องประกอบในสำนวนคดีนั่นเองตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ณขณะนี้จะเห็นนะครับว่ามีทางทีมแพทย์เอ่ยรวมไปถึง
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานพนักงานสอบสวนแล้วก็ไปทางตำรวจจากหน่วยต่าง
อยู่ระหว่างการตรวจสอบที่อยู่ด้านในณตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะให้
ใครเข้าไปยังภายในได้ บริเวณด้านหน้าของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อุทัยสวรรค์ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมครับตอนนี้ยิ่งมืดค่ำ
ญาติพี่น้องชาวบ้านที่อยู่พื้นที่นี้ต่างมา รอดูกันอยู่ที่นี่
หลายร้อยคนคุณผู้ชมครับส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นญาติญาติของเด็กที่
เสียชีวิตภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมครับ
ได้รับคำยืนยันว่ามีอยู่ยี่สิบหกศพ อยู่ด้านนอกที่อยู่ตามบ้านต่าง
มีอยู่สิบสี่ขออภัยครับมีอยู่สิบเจ็ดศพและอีกสี่ศพนั้นอยู่ที่
โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลของนากลางสามศพ
แล้วก็เป็นโรงพยาบาลของน้องลำพูหนองบัวลำพูอีกหนึ่งศพซึ่งตอนนี้
ศพที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดจะถูกส่งไปที่แผนกนิติเวชของโรงพยาบาลศรี
นครินมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ยังไม่สามารถที่จะเอาศพให้ญาตินั้นนำไปประกอบพิธีทางศาสนาได้
ไปก่อนหน้านี้ทางผบตรนั้นเดินทางมาแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประชุมบนชั้นสองขององค์การบริหารส่วนตำบล
และตัวเลขของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นก็ยังค่อนข้างที่จะไม่นิ่ง
แต่สิ่งที่ได้รับการยืนยันก็คือทางสาธารณสุขจังหวัด
น้องบัวลำพูบอกนะคะว่าตอนนี้เลือดที่โรงพยาบาลนั้นพอ
เพียงพอกับจำนวนคนที่บาดเจ็บแล้ว
ถ้าหากว่าต้องการเลือดก็จะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม
ทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ขอบคุณ นะฮะนั่น คือรายงานเข้ามาคือจริงๆแล้วเนี่ย ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ด้วยนะครับผม
เขาบอกมีเด็กอยู่สามสิบคนเหลือเด็กที่รอดอยู่หนึ่งคน
ซึ่งเด็กที่รอดเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเขาได้เข้านอนแล้วก็หลับไป
ระหว่างเกิดเหตุก็ไม่รู้เรื่องคาดว่าน่าจะหลับสนิทก็คลุมผ้าห่ม
ครับ ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นลงนิดนึง
จนทำให้มีเด็กรอดรอดชีวิตมาหนึ่งคน
คือตอนนี้จากแหล่งข่าวที่ที่แจ้งมาเนี่ยนะครับคือเด็กเนี่ยเสียยี่สิบสองคนนะ ครับ
คนนะฮะแล้วมีครูเนี่ยอีกสองนะครับ

ใช่เพราะจะมีคนนู้นคนนี้ที่เขาออกไปสังหารอยู่นะครับ
ก็แน่นอนนะครับสำหรับประวัติของทางฝั่งตำรวจอดีตตำรวจดีกว่านะฮะ
อดีตตำรวจนายนี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ
เขาเองเนี่ยเคยเข้ามารับราชการนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ตำแหน่งผบหมู่ปราบปรามสนยานนาวากรุงเทพเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากนั้นนะฮะเขาย้ายไปที่สพนาวังนะครับเมื่อปีหกสองนะฮะ
จากนั้นครับเริ่มมีปัญหาทะเลาะกับแฟนครับเนื่องจากแฟนนั้น
ไม่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะฮะแล้วก็เริ่มมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จนกระทั่งร่างกายนั้นสู้ผอมนะฮะมีประเด็นเรื่องของอารมณ์ฉุนเฉียวด้วย
ซึ่งทางเพื่อนตำรวจเนี่ยก็ทราบกันดีนะครับไม่ค่อยมีใครอยากไปยุ่งนะครับ
เมื่อออกปฏิบัติหน้าที่ครับไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งของภูมิครับบัญชาด้วย
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะภูมิกับบัญชานั้นให้ไปปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ
ธนาคารออมสินนะฮะ ทางฝั่งของตำรวจนายนี้ครับก็อดีตตำรวจแล้วกันนะฮะ
ได้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่แต่กลับไปนอนอยู่ในรถซึ่งจอดไว้อยู่หน้าธนาคาร ครับ
เมื่อผู้จัดการธนาคารออมสินเนี่ยเขาได้ขอความช่วยเหลือไปนะฮะ
กลับแสดงอาการไม่พอใจแล้วชักปืนขู่เขาด้วย
นั่นคือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะครับที่อดีตตำรวจในนี้เคยกระทำเอาไว้นะครับ
จากนั้นครับเดือนกรกฎาคมปีหกสี่นะฮะ
ตำรวจนายนี้ครับไปมั่วสุมดื่มสุราในห้องพัก
ส่งเสียงดังรบกวนครับหลังจากนั้นได้มีตำรวจไปตักเตือน
เป็นเพื่อนตำรวจด้วยกันนะฮะแต่ว่าผู้ก่อเหตุกับด่าทอนะครับ
แล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทกันในครั้งนั้นด้วย
ซึ่งทางผู้บัญชานะครับได้เรียกตัวไปทำทันบนเอาไว้
มีการรับปากนะครับจากอดีตตำรวจนายนี้นะฮะผู้ก่อเหตุคนนี้นะครับ
แล้วก็รับปากกันเอาไว้บอกว่าจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเอกต่อไปนะครับ
ไม่ยุ่งเกี่ยวอีกเลยครับหลังจากนั้นได้มีการยึดอาวุธปืนประจำกายนะครับ
เพื่อป้องกันการก่อเหตุร้ายด้วย ต่อมาครับได้รับรายงานนะครับว่า
นายนี้นะฮะอดีตตำรวจนายนี้ยังคงมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ
ก็เลยมีการให้ทางผู้บัญชาเนี่ยได้รับรายงานรับทราบไปนะครับ
วันที่ยี่สิบมกราคมครับชุดสืบสวนเนี่ย ได้มีการนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนะฮะ
เรื่องราวของยาเสพติดที่สถานที่แห่งหนึ่ง ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมครับ
มีบุคคลคนหนึ่งที่นั่งเสพยาอยู่ด้วยก็คืออดีตตำรวจนายนี้เนี่ยแหละครับ
นี่แหละฮะคือที่มาที่ไปว่าทำไมอดีตตำรวจนายนี้เนี่ยถึงถูกเด้งเลย ครับ
เพราะไปมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องยาเสพติดแล้วเสพยานะครับ
คือจับได้นี่มียาบ้านะฮะเป็นของกลางนะครับที่ชุดจับกลุ่มเนี่ยเขาไปพบด้วยนะครับแล้วเขาก็ยอมรับนะฮะ
ซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับก็กลายเป็นอดีตตำรวจแล้วฮะเพราะว่า ถูกให้ออกไปนะครับ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยผมได้ยินมาว่าเขาเองเนี่ยพยายามวิ่งเต้น
พยายามไปขอให้ทางอบตช่วยบ้างไปอะไรช่วยบ้างสุดท้ายเนี่ยไม่มีใครช่วยนะครับเพราะว่าเขาก่อเหตุที่มันไม่ถูกต้อง
ปรากฏว่าหลังจากนั้นน่าจะเป็นแรงจูงใจด้วยนะฮะในในความเครียดครับเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นคือ เรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะฮะ
เท่าที่ทราบแล้วเขาเคยยอมรับคือเขาเสพยามาเนี่ยตั้งแต่มัธยม แล้ว คำถามจากสังคมก็ถามกันมาบอกว่า ตั้งแต่เด็กเลย ตอนเป็นตำรวจก็ ใช่
อ้าวแล้วตอนคัดกรองเป็นตำรวจนี่ ผ่านมาได้ยังไง เนี่ยฮะ อ่า นี่นี่ จ่าจ่าพิชิตก็ลงพอดีเลยนี่ อืมผ่านมาได้ยังไง อ่าฮะ นะครับอันนี้ก็ เป็นอีก หนึ่งประเด็น ครับ
ที่ลงนี่เห็นไหมเนี่ยนะฮะนี่ฮะ
คือไปซื้อยาบ้ามาจากตำรวจอีกคนที่ถูกออกราชการไปก่อนหน้านั้นนะฮะเคยซื้อเหมือนกัน
โอ้โหมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวยาเสพติดมาโดยตลอด
อดีตตำรวจนายนี้ นะฮะ เนี่ยแหละฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกหลายรายทีเดียวนะครับ
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีการประกาศนะฮะขอเลือดเพราะว่าเลือดเองเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะ
ตอนแรกมีมีมีสองข่าวข่าวหนึ่งเนี่ยบอกเพียงพออีกอันนึงเนี่ยบอกว่ากำลังประกาศหาอยู่
เดี๋ยวขอเช็คความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ฟังนะครับ
แต่เมื่อกี้ทางไทยรัฐของเราที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าตอนนี้เลือดเพียงพอ
ใช่ครับ แต่อันนี้เนี่ยบอกว่าขอรับบริจาคเลือดเนี่ยนะฮะ นะครับ
เขาบอกว่าที่หนองบัวลำพูเนี่ยก็คือขอบริจาคเลือดเนี่ยเพียงพอแล้ว
แต่ที่สภากาชาติไทยเนี่ยให้บริจาคได้ถึงหนึ่งทุ่มนะครับมี
มีสองทางมีสองข่าวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อน
ข้างหลังนี้ที่เขาเขียนเนี่ยเห็นไหมฮะ

สามารถบริจาคห้องบริจาคเลือดชั้นสองอาคารวินิจฉัยนะครับ
โรงพยาบาลหนองบัวลำพู นะครับ ครับ อ้าวโอเค เดี๋ยวเราจะพักก่อนไหม อะ ค่ะ ก่อน
พักเคารพธงชาตินะเดี๋ยวกลับมานะครับ ครับ
ก่อนที่เราจะรอตัดสัญญาณจากพบตรเนี่ยนะฮะตอนนี้ทางโฆษกกองบัญชาการตำรวจ
ภูธรภาคสี่เนี่ยกล่าวว่าจากการสอบถามผู้กำกับสภ.นากลางท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ย
เบื้องต้นคนร้ายใช้ปืนยาวลูกซองแล้วก็ปืนสั้นแล้วก็มีดฟัน
โดยใช้อาวุธหลากหลายบุกเข้าไปในศูนย์เด็กเล็ก
สาเหตุอย่างที่คุณหนุ่มบอกหมดเลยว่ามาจากความเครียด ครับ
แล้วก็เครียดแค้นจากการถูกไล่ออกจากราชการเกี่ยวกับยาเสพติดใช่ไหมคุณหนุ่ม
คือเขาบอกในระหว่างตำรวจแต่ก็คือไปซื้อซื้อยาบ้าตุนเอาไว้อย่างที่จ่าพิชิตเมื่อกี้นี้
ดราม่าแอดดิกได้ลงกันเนี่ยนะฮะ ประกอบกับที่ผ่านมาเนี่ย
จริงแล้วก็คือมีอาการหลอนยานั่นแหละ มีอาการหลอนยาจากการเสพยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์
หลังก่อเหตุกราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจนมีคนเสียชีวิตจำนวนมากนะฮะ
แล้วก็คนร้ายขับรถออกมาโดยมุ่งหน้ากลับบ้าน ระหว่างทางเจอใครก็ขับชนหมดเลย
ก็คือขับชนหมดเลยแล้วก็ใช้ปืนยิงทุกคนที่ขวางหน้า
โอ้โหนี่การหลอนนะหลอนสุดนะฮะ คือคลั่งมากมากนะ และที่คนร้ายเลือกก่อเหตุกับศูนย์เด็กเล็ก
เพราะคนร้ายเล็งว่าเป็นเป้าหมายที่อ่อนแอ โอ้โห ใจ จึงสามารถก่อเหตุได้ง่าย
คิดว่าที่ไปศูนย์เด็กเล็กนั่นแหละมันคือเป้าหมายที่อ่อนแอที่สุดแล้ว
เลยไป นะฮะด้านครูประจำศูนย์เด็กเล็กอุทัยสวรรค์คนหนึ่งกล่าวว่า
ช่วงเกิดเหตุอยู่เนี่ยในห้องทำงานได้ยินเสียงดังด้านนอกคิดว่าใครมาจุดประทัด
ก่อนจะเห็นคนร้ายเนี่ยใช้ปืนยิงครูที่อยู่ด้านนอกจากนั้นก็เดินเข้าไปที่ครูเห็น
จึงรีบไปล็อกประตูก่อนในศูนย์แต่คนร้ายเนี่ยใช้ปืนยิงใส่ประตู
พวกตนและเพื่อนครูจึงโทรศัพท์แล้วก็ปีนกำแพงเนี่ยไปตอนนั้นคุณ
นอนหลับอยู่เพราะเป็นช่วงเวลาที่เด็กนอนหลับ
เบื้องต้นแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจำนวนที่เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะฮะ
เบื้องต้นตอนแรกยี่สิบสี่คน รอดชีวิตหนึ่งคน
ผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ค่อยได้มาที่ศูนย์เด็กเล็กแต่เคยมาส่งลูกชาย
ลูกชายไม่ได้มาเรียนเดือนหนึ่งแล้ววันนี้เห็นมาก็คิดว่าจะมารับนม
ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้คือเขามีการแจกนมโรงเรียนกัน
ก็คิดว่าเขาเนี่ยจะมารับนมให้ลูก แต่สรุปไม่ได้มารับนมฮะเอาปืนมาก่อเหตุ
เหมือนเมื่อกี้นี้ที่เปิดให้ดู อ่าเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูไปแล้วนะครับ ใช่ครับ
เมื่อก่อนมียาบ้าเป็นร้อยเม็ดแหละแต่ไม่มีใครจับเขา
ว่าเขามียาบ้าไปร้อยเมตรแต่ไม่มีใครจับกลุ่มเขา
มันหมายความว่าอะไรอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาล่าสุดนะฮะ
คือล่าสุดคุณผู้ชมครับก็คือมีรายงานเข้ามานะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะ
ทางฝั่งของสาธารณสุขจังหวัดเลยนะครับให้ข้อมูลมาแล้ว
บอกว่าเด็กชายเนี่ยเสียชีวิตยี่สิบเอ็ดรายนะครับ
แล้วก็เด็กหญิงเนี่ยสามรายนะครับ
มีผู้ใหญ่เป็นชายหก ผู้หญิงเป็นผู้ใหญ่อีกหกนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับมีเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับ
สรุปแล้วตอนนี้นะครับ รวมเด็กเนี่ยยี่สิบสี่ ผู้ใหญ่สิบสามนะครับ
ครับผม ฮะ ตอนนี้นะ คือตอนนี้คือข่าวที่มาเนี่ย
แต่ละแหล่งข่าวเนี่ยอาจจะมีดิบข้อมูลกันอยู่บางส่วน
เพราะบางที่ก็รายงานว่าสามสิบแปด บางที่รายงานว่าสามสิบหก นะครับ ครับ ฮะ
แต่ล่าสุดอันนี้นะครับที่เท่าที่ทราบมานะฮะสสจจังหวัดเขาบอกว่า
ทั้งหมดตอนนี้สามสิบเจ็ดนะฮะเนี่ยนะครับ
เด็กยี่สิบสี่ผู้ใหญ่ล่าสุดสิบสามครับนะครับนี่คือรายงานล่าสุดนะฮะ
แต่เดี๋ยวต้องไปดูนะครับในช่วงคุณอุ๋ยเนี่ย
เดี๋ยวก็คงจะมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย
ผู้บาดเจ็บเองเนี่ยก็อาจจะอาจจะ

นะฮะก็คือไม่อยากให้มีผู้ไหนผู้ใดเนี่ยเสียชีวิตอีกแล้วนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการประกาศหาเลือดยังไง
ถ้าเกิดว่ามีใครพอจะมีเลือดที่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ
ก็ยังไงก็ช่วย เหลือกัน น่าจะต้องถูกต้องณตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าข่าวเราได้ยินมาตั้งแต่ก่อน
เข้าข่าวใส่ไข่แล้วล่ะผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ก็ยิงตัวเองเสียชีวิตแล้วก็ยิงภรรยาแล้วก็ลูกเสียชีวิต
ในห้องพักของเขา นะฮะรายละเอียดอื่นคงจะต้องรอ ครับ
พบตรเรากำลังรอรอตัดอยู่ตอนนี้เราเตรียมรอผบตรแถลง
ถ้าพบต รแถลงปุ๊บ เราจะตัดเข้าไปที่หนองบัวลำพูเลย ใช่ ครับผม
อ่า เราเชื่อว่าเหตุการณ์วันนี้หลายๆคนก็ช็อกตัวพวกเราเองขนาดติดตามข่าว
ทั้งวันก็ยังช็อกครับนะเดี๋ยวเรา ราคาปืนของผู้ก่อเหตุ
ที่ไปซื้อมาเนี่ยนะฮะคือเขาซื้อมาก่อนหน้านี้นะครับ
ตอนที่เป็นตำรวจซื้อในราคา สองหมื่นแปดพัน ราคาปืน ค่าปืนราคาปืน
ครับผม อย่างที่บอกวันนี้ปืนก็หาง่ายนี่คือเหตุที่เหตุผลที่วันนี้สังคมไทย
น่าจะตอบโจทย์ที่สุดคือ ยาบ้าก็หาง่ายเหลือ เกิน ยาไอซ์ก็หาง่ายเหลือเกิน ครับ ใช่ ฮะ
ปืนก็หาง่ายตลอดใช่และเหตุการณ์วันนี้น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์หลายๆอย่างว่าเฮ้ย
เราควรจะหันมาทำอะไรกันบ้าง นะฮะ ในยุคที่ปืนหาง่ายกว่าของเล่น อืมนะฮะ ใช่ครับ
ปืนซื้อง่ายเหมือนไอโฟน ยาบ้าหาซื้อง่ายกว่าวิตามินซี ครับผม
น่าจะตอบโจทย์สังคมไทยวันนี้ว่าเรากำลังเจออะไรกันอยู่ ใช่ครับแล้วก็
คนจะกลับมาคิดกันอยู่นะฮะรวมถึงในโลกโซเชียลก็ขออนุญาตนะครับผม
ขอความร่วมมือในการงดแชร์ภาพต่างๆนะครับนะฮะ ในโลกโซเชียลด้วยครับ
ขอขอความร่วมมือด้วย แล้วก็เป็นไปได้เนี่ยนะครับก็อยากจะ กราบเรียนไปถึงสื่อด้วยว่า
คือไม่อยากให้มีการนำเสนอชื่อ นะครับรวมไปถึงภาพ นะฮะ ครับ
ภาพของบุคคลที่ก่อเหตุเนี่ยแหละฮะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็ ใช่ฮะ
เราน่าจะมีบทเรียนกันมาแล้วจากครั้งที่แล้วนะฮะคือเหตุกราดยิงที่โคราช
ใช่ครับ นะครับคือบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า
ณเหตุการณ์ในวันนั้น นะฮะมันอาจจะมีเรื่องของการเชื่อมโยงทางด้านสภาวะจิตของคนบางคนมาถึงวันนี้หรือเปล่า
ถูกต้อง ถามว่าเพราะอะไรเราไม่รู้เลยคุณผู้ชมครับว่า
ปัจจุบันนี้สภาพจิตใจของมนุษย์เราเองหรือคนบางคนเองเนี่ยคือเขาอาจจะรู้สึกว่า
เขาเคยเห็นภาพนี้มาอืมแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยคือเขาคือบางคนอะ
สุขภาพจิตมันมันไม่ได้เหมือนที่เราคิดไง เขาอาจจะไปคิดได้ว่า ใช่
ไอ้การทำแบบนี้เนี่ยหนึ่งเขาอาจจะได้ชื่อเสียง ได้มีการเปิดเผยใบหน้าหลังจากเขาเสียชีวิตไปแล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถูกต้อง
กรรมเรียนแบบ มันอาจจะตามมาก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้คืออยากจะเรียกร้องหรือว่าไม่ใช่เรียกร้องดีกว่า
เอาเป็นว่าขอความร่วมมือครับว่าอย่าอย่านำเสนอเรื่องของชื่อใช่ฮะนะฮะ
หรือว่าแม้กระทั่งตัวภาพ นะฮะแล้วก็รวมถึงเรื่องราวของภาพผู้เสียชีวิต ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่ควรที่จะแชร์นะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบไปถึงทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดในคลิปในโลกโซเชียลเนี่ยมีการเปิดเผยคลิปภาพของคุณพ่อคุณแม่
ที่เพิ่งทราบข่าวว่าลูกของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ไปที่โรงเรียนนะครับคุณพ่อคุณแม่บางคนล้มทั้งยืนนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วขอความร่วมมือด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่อยู่ในโลกโซเชียลด้วยนะครับ
ในระหว่างรอพบตรขออนุญาตกลับไปเล่าข่าวเกี่ยวกับการเมืองสักนิดนึงนะฮะ
เพราะว่าอีกแป๊บนึงเนี่ยไม่ถึง๑แปดสิบวัน
ถ้ารัฐบาลอยู่ครบคือยี่สิบสี่มีนาคมในปีหน้าเนี่ย
เราก็จะได้เลือกตั้งกันประมาณสักพฤษภาคม
ที่จะเข้าครูหาเราก็จะเห็นว่า

เมื่อวานนี้นะฮะแน่นอนเป็นวันเกิดครบรอบหกสิบสี่ปีคุณเนวินชิดชอบ

เขาเป็นครูใหญ่เนี่ยเขาก็อยากเห็นลูกศิษย์เนี่ยเป็นนายกสักคนหนึ่ง
ซึ่งคุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ของพักในการเลือกตั้งรอบหน้าว่าเอาละ
ครั้งหน้าเนี่ยสอสอของพักภูมิใจไทยเนี่ย
อย่างน้อยน่าจะได้หลักร้อย
เพราะว่าหลักร้อยเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะได้
เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ถูกต้องไหมฮะ ถูก เพราะปกติเนี่ยภูมิใจไทยจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบ ห้าสิบอะไรอย่างงี้ก็ ถือว่าเยอะ นะครับแต่ขณะเดียวกันเขาบอกเอาละครั้งหน้าเนี่ยขอให้หนึ่งร้อยยี่สิบ ตามที่ คุณเนวินชิดชอบเนี่ยเขาอวยพรว่าเป็นพรจากผู้ใหญ่ อ่า คะแนนเสียงเยอะ ครับครับอ่าฮะอืม โอ้
แล้วก็เป็นเป้าหมายของพักท่านพูดก็แปลว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้
เป็นพักทำงานใช่ไหม มีศักยภาพที่ทำได้ ครับ อืม
เรื่องแบบนี้ เราไม่ล้อเล่นมันต้องพยายามทำให้เต็มที่
จะผ่อนเครื่องไม่ได้ ส่วนจะมาจากไหนนั้นน่ะก็ต้องมาดูจากการทำงานหนัก
เขาบอกว่าพักภูมิใจไทยคุณอนุทินเขาก็บอกเลยว่าเป็นพักที่ทำงานหนัก
ครับ หมายถึงอะไรหมายถึงสสของพรรคสมาชิกของพรรคทุกคน อืม
ต้องลงพื้นที่เข้าชาร์จปัญหา การทำนโยบายอย่าไปมองว่าจะทำเฉพาะ อืม
ที่หาเสียงเอาไว้แต่อะไรที่เป็นประโยชน์ก็ต้องทำด้วย
นี่คุณอนุทินเขาว่างั้นนะฮะยกตัวอย่างตอนนี้มีคนหลายคนถามว่า
อ้าว ฟอกไตฟรีล่ะ ที่ตอนนั้นเคยบอกว่ามีการที่แบบอีกหน่อยเนี่ย อืม
ตอนนี้คนเอไอเขาฟอกไตกันเยอะเนี่ยนโยบายฟอกไตฟรีมีจริงหรือเปล่า
อันนี้คือคำถามที่คนทั้งประเทศ ถามเหมือนกันนะฮะ อีกหนึ่งโครงการใช่ไหม
เขาบอกว่าเฮ้ยใจเย็นนะนี่ไม่ใช่นโยบายของพัก
แต่ด้วยความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผู้ป่วย นะฮะ
ที่จะต้องฟอกไตเนี่ยจ่ายครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อาทิตย์หนึ่ง
ฟอกไตสองครั้งจ่าย สามพัน บาท ไหนจะค่าเดินทางอีกภาระของใช่ครับ
ประชาชนก็ต้องหาทางช่วยซึ่งตอนนี้เขาบอกเขาทำสำเร็จแล้วนะ
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่หัวหน้าพักภูมิใจไทย ครับ
เมื่อถามว่าการมาเป็น นายกรัฐมนตรีคือตำแหน่งที่ทุกขลาบนะ
คุณอนุทินก็บอกว่ามาทำงานการเมืองเนี่ยมีเรื่องให้เจ็บตัวอยู่แล้วล่ะ
ส่วนตัวมีความพร้อมแล้วล่ะทั้งการศึกษาประสบการณ์
อยากนำประสบการณ์มาช่วยเหลือบ้านเมืองแน่นอนว่าเข้ามาตรงนี้
ก็มีเสียงวิภาควิจารณ์แต่เข้าใจได้ว่า
เพราะงานของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับคนทั้งประเทศ
สะท้อนเข้ามาจึงจึงอยากจะบอกว่าเป็นประโยชน์ของตนที่พร้อมจะรับฟัง
แล้วก็นำมาปรับใช้เพื่อพัฒนาในการทำงานให้ดีขึ้น
ขณะเดียวกันวันนี้ถ้าพูดแล้วเนี่ยนะฮะ
ทางพักไทยสร้างไทยเป็นพรรคเกิดใหม่ของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ย
เขาก็เรียกแม่หน่อยแม่หน่อยกันเนี่ยนะฮะ
เราก็เรียกพี่ปุ่นพี่ปุ่นที่เคยลงผู้ว่าครับ

นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีเนี่ยเขากล่าวเลยวันนี้หกตุลาคม
ก็มีการไปไว้อะไรกันมากมายนะฮะสำหรับหกตุลาคมเนี่ย
เขาเอาอย่างนี้พี่ปุ่นก็บอกว่าบทเรียนที่นักการเมืองประชาชนและผู้มีอำนาจรัฐเนี่ย
จะนำมาทบทวนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกโดยเฉพาะการบริการประชาชน
เป็นเพราะความล่าช้าไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนได้ทันเวลาหรือเปล่า อืม
เมื่อถามว่าพรรคเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นมาหรือเปล่า นอเออ
พี่ปุ่นสิทธาเนี่ยก็กล่าวว่าเราเป็นพักที่เกิดใหม่
โดยมีหัวหน้าพักชื่อสุดารัฐเกยุรพันธ์เป็นแคนดิเดตนายก
ขณะที่บางพักเนี่ยอาจซื้อบ้านใหญ่ประมูลตัวสอสอ
เชื่อกันว่าใช้เงินกันมากตัวสูงค่าตัวนะฮะสอสอสูงถึงแปดสิบถึงร้อยล้านเลยล่ะ
โอ้โหเพราะเป็นสอสอที่มีคะแนนเสียงของตัวเองเยอะเป็นการสู้กันหลายพัก
คะแนนบ้านใหญ่จึงมีนัยยะเขาเลยต้องสู้ซื้อสอสอบ้านใหญ่เข้ามาอยู่ในพัก
ซึ่งเราก็ไม่ได้ยินเรื่องแบบนี้จากภักดิ์ฝ่ายประชาธิปไตย
แต่พักรัฐบาลที่มีคะแนนตกต่ำเนี่ยก็จะได้ยินแบบนี้เสมอ
โดยเฉพาะช่วงใกล้เลือกตั้งก็จะมีการประมูลซื้อตัวย้ายพักกันเยอะพอสมควร
ครับ ผม เพราะ ฉะนั้นก็บอกอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยเมื่อวานเนี่ยวันเกิดคุณเนวินเนี่ยนะฮะ ฮะ
เราก็อาจจะเห็นหลายคนสอสอที่ไม่ใช่พักภูมิใจไทย
วันนี้มีทั้งประชาธิปัตย์เพื่อไทยหรือพลังประชารัฐ
ก็เดินทางไป นะฮะโอ้โหก็บอกว่า บุรีรัมย์เดือดเลยล่ะ ไปร่วมงาน ก็เลยเป็นประเด็นเลยมด
เพราะว่าแม้กระทั่งสสอุบลราชธานีที่เป็นของ ประชาธิปัตย์

แต่รอใจเย็นเย็น แต่หลังจากเนี้ยคือเรากว่าจะเห็นว่า ใช่ครับ
ใครย้ายพักไปไหนอะไรยังไงเนี่ยก็คือเก้าสิบวันก่อนการเลือกตั้ง
ถ้าสมมุติยุบสภาตรงวันเนี่ยหรือครบสี่ปีเนี่ยก็ตรงยี่สิบสี่มีนาคม
ซึ่งแสดงว่าประมาณสักพฤศจิกาธันวาเนี่ยเราก็น่าจะเริ่มเห็นแล้วล่ะ
ว่าสอสอคนไหนไปพักไหนใครไปอยู่พักอะไรใครไปอยู่ฝ่ายไหน

นี่ก็คือเรื่องที่มีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
เกี่ยวกับการเมืองค่อนข้างจะรุนแรงร้อนแรงมากขึ้นเนี่ย ถูกต้องครับ
ขณะเดียวกันเรากำลังรอพบตรอยู่

พบตรถือว่าเป็น งานใหญ่

ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเป็นยังไงแล้วกัญชัย

เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีนึงนะครับเพราะว่า

ข้อมูลมายังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ

พื้นที่น้ำท่วมนะฮะเขาบอกว่าพรุ่งนี้
นายกจะลงพื้นที่หนองบัวลำพูเพื่อติดตามสถานการณ์แล้วก็เยี่ยมให้กำลังใจผู้บาดเจ็บแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยจากเหตุกราดยิงภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะฮะที่อบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย
เพราะว่าวันนี้นายกก็ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดซึ่งวันนี้ขณะที่นายกกำลังลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ที่เพชรบูรณ์เนี่ย นะฮะนายกก็ให้สัมภาษณ์ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต และสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งการให้การช่วยเหลือกับผู้บาดเจ็บให้เยอะที่สุดตอนนี้ทำให้ดีที่สุมายังน้ำ ของเราหายไปไหนอะ ดนี่คือ
สิ่งที่นายกเอ่อต้องเรียกได้ว่า ทำได้ขนาดนี้เ พราะนายกก็ต้องไปตรวจน้ำท่วมอย่างที่บอกว่าเพชรบูรณ์เอง น้ำก็ท่วมค่อนข้างจะไม่น้อยอะนะคุณหนุ่มเนาะ ซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมเพชรบูรณ์เนี่ยยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลยด้วยซ้ำไป ครับ ครับ อือฮึ ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องนะครับนักข่าวก็ไปถามท่านท่านก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วย
ในขณะเดียวกันเนี่ยพรุ่งนี้นายกจะลงพื้นที่ไปตรวจเองเลยที่หนองบัวลำพู

สามสิบเจ็ดครับ นี่ในโซเชียลแจ้งมาบอกว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าเลือดเพียงพอแล้ว
รอดเพียงพอแล้ว นะฮะ พอแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ นะฮะอืม
อย่างที่เมื่อกี้ทางไทยรัฐของเราก็ได้ประกาศไปว่าโอเคละ
ตอนนี้เลือดน่าจะเพียงพอแล้ว
ตอนนี้พบตรพร้อมที่จะแถลงสดจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองบัวลำพูฮะ
เราขอตัดภาพไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองบัวลำพูเลยฮะ ครับ
วันนี้ท่านอายการ ก็มาร่วมด้วยนะครับ
ที่จะให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายครับเชิญครับ

เรียน เรียนท่านผบตรท่านรองผบตร.
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนท่านสื่อมวลชนนะครับ
สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดและคุ้มครองอ่า
สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับ
คดีจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ มีความ ประสงค์นะครับ
แล้วก็มีความเต็มใจอย่างยิ่งนะครับ ที่จะให้ความช่วยเหลือด้านกฎหมายนะครับ
ให้คำปรึกษาในส่วนที่เกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน
จัดการเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกหรืออะไรก็ตามหรือเกี่ยวกับกฎหมายด้านต่างๆนะครับ
สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์เรายินดีให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษานะครับ
สำหรับเบื้องต้นผมขอ กล่าวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ต่อไปก็จะให้เรื่องเกี่ยวกับท่านพมจนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับสิทธิของผู้เสียชีวิตครับ เชิญเลยครับ
ท่านพมจจังหวัดครับ ค่ะเรียนพี่น้องประชาชนนะคะ
รวมถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะอ่า
ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
ท่านจุติไกรเลิกได้แสดงความห่วงใยนะคะ
ได้มีการสั่งการอย่างเร่งด่วนนะคะให้รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคม
และรองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้ลงพื้นที่นะคะ พร้อมกับระดมนักจิตวิทยาจากจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอุดรหนองคาย เลยขอนแก่นนะคะมาร่วมด้วย
และก็ประสานกับอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะคะในการเยียวยาสภาพจิตใจของครอบครัวผู้เสียชีวิต
เนื่องจากว่าเป็นเหตุที่ สะเทือนขวัญแล้วก็เป็นเรื่องที่อ่อนไหว
ในขณะนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ
สิ่งที่จำเป็นและเร่งด่วนก็คือการเยียวยาสภาพจิตใจนะคะ
ในส่วนในเรื่องของสิทธิสวัสดิการนะคะในการช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตนั้นนะคะ
เราก็จะได้ดูเป็นกรณีกรณีไปนะคะถ้าเป็นครอบครัว
ก็จะช่วยเหลือในเรื่องของเงินสงเคราะห์ครอบครัวนะคะ
ในภาวะฉุกเฉินนะคะสงเคราะห์เด็กในครอบครัวตามระเบียบของพวกเราต่อไปค่ะ
เชิญท่านยุติธรรมจังหวัดนะครับ คุณนงนุชกุมศาสตราครับ
ค่ะเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
สำหรับกระทรวงยุติธรรมนะคะได้มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ โดยดิฉันนะคะในนามสำนักงานยุติธรรมจังหวัดหนองบัวลำพูได้รายงานเหตุการณ์ให้กับผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมได้รับทราบนะคะแล้วก็ได้รับการประสานมานะคะเกี่ยวกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะคะ และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติ
โดยในพรุ่งนี้จะมีการรับคำขอนะคะค่าตอบแทนผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญา

ตอบแทนผู้เสียหายจำนวน หนึ่งแสนบาทต่อนะคะ ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
จะได้รับค่ารักษาพยาบาลจ่ายตามจริงนะคะ
และยังมีค่าขาดรายได้นะคะ วันละ สามร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ
ไม่เกินหนึ่งปีค่ะ ตามตามอาการจริงนะคะ
ตามที่แพทย์ได้ประเมินอาการ แล้วก็ยังค่าตอบแทน
อาการบาดเจ็บสาหัส
ก็จะมีการรับคำขอที่นี่ในช่วงเช้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปสื่อมวลชนมีข้อซักถามไหมครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับรับราชการมา
ประมาณ มาอยู่ที่สนยานาวาปีห้าหก
แล้วก็ อยู่โรงพักหนึ่งแล้วก็มาย้ายมาที่นี่นะครับ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดนะครับเมื่อปีหกสองนะครับ แล้วมี
ท่านผู้กำกับได้เห็นพฤติกรรมที่ ไม่น่า พฤติกรรมว่าข้องถึงอะไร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

ผู้กับ ท้าอะไร เป็นสิบเวรฮะเป็นเป็นสิบเวรสิบเวรไม่ไม่ได้เกี่ยวยาเสพไม่ได้เกี่ยวกับชุดยาเสพติด เป็นสิบเวรนะฮะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปขึ้นศาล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

ก็จะเอามาเป็นถอดบทเรียนด้วยในการ
ก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์นี้อยู่แล้วแต่ว่า

สำหรับหน่วยงานที่ของเราเองนะครับ

ดูเฝ้าระวังนะครับคนที่พฤติกรรมแปลก

ใครที่มีลักษณะของเป็นคนที่ติดยาและมีโอกาสคุ้มข้าง
ก็ต้องถูกเฝ้าระวังโดย สังคมรอบข้างด้วย

เพื่อจะทำให้ต้องนำไปสู่การบำบัด
ออกไปสู่ระบบชุมชนนะครับให้ไปสู่การไปบำบัดให้ได้

นี้ก็จะเอามาเป็นบทเรียนนะครับ
เราก็จะมีการทำงานให้รวดเร็วนะครับโดยเฉพาะการปิดล้อมคนร้ายในลักษณะที่มีการคุ้มข้างต่างๆเนี่ย
เราก็จะพยายามจะให้แต่ละพื้นที่เนี่ยมีความพร้อมในการปฏิบัติการเข้าไประงับเหตุได้เลยนะครับ
ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการปิดล้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ในระดับจังหวัดเขาทำกันโดย ทำกันไว้เลยนะครับหลังจากแจ้งเหตุมานะครับ
คือหลังจากมีการกว่าจะแจ้งเหตุเนี่ยเนื่องจากเป็นเหตุที่ทาง ทางสถานสถานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ตามต่างๆเนี่ย
เบื้องต้นเนี่ยเขาตกใจมากนะครับกว่าจะมีการ หนีไปได้นิดเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็หนีไม่ได้นะครับ
เพราะว่าคนร้ายบุกเข้ามาแล้วเป็นเด็กเล็ก บางคนหลุดรอดเนี่ยกว่าจะแจ้งเหตุกว่าจะตำรวจกว่าจะมา
เพราะพื้นที่เป็นที่ชนบทนะฮะก็ต้องใช้เวลานะครับซึ่งเราก็ทำให้รวดเร็วที่สุดแล้ว
ในการปิดล้อมคนร้ายหรือว่า เวลามีคนร้ายจะหลบหนีต่างๆเราจะมีวิธีการในรับมือให้ได้มาก

คือบังเอิญทราบว่าบ้าน ของ ผู้ผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ใกล้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อาจเป็น
อาจจะเป็นไปได้ว่าที่เนี่ยมันมีเข้ามาเพราะว่าใกล้บ้านเขาอยู่แล้วนะครับ
แล้วเขาเห็นว่าอาจจะจังหวะที่เด็กอาจจะไม่มีอาวุธอะไรเนี่ย
ง่ายต่อการ ที่จะก่อเหตุ
อันนี้เรายังไม่ยังไม่สามารถได้รู้ได้ทุกเรื่องนะครับ
ขอเวลาตรวจสอบข้อที่จริง ไว้ก่อนนะครับ
อันนี้ก็จะนำไปสู่บทเรียนนะครับ
การครั้งต่อไปนะครับว่า
อันนี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับว่าเขาเป็นอดีตตำรวจ
แต่ว่าเราก็มีการ พิสูจน์แล้วว่าเราก็ไม่ได้ปกป้องต่างเนี่ย
เราก็มีการ ไปตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มตั้งแต่ต้นต้นปีหลังที่เรารู้
แล้วก็ให้ออกไปก่อนนะครับ ให้ออกไปก่อนก่อนที่ ครับ

อย่างที่บอกอันนี้คงเป็นการถอดบทเรียนแหละ ใช่ครับ
ถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพรุ่งนี้นายกจะลงพื้นที่
ทางด้านพบตรหรือรองพบตรก็รอรับนายกที่นู่นแหละ
ตอนนี้ นะครับก็เป็นเคสสตอดี้นะฮะ
จะมีแนวทางการป้องกันอย่างไรสำหรับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกนะครับผม
ท่านผบตรก็บอกว่าจะเอาเรื่องนี้เป็นบทเรียนในการ จัดการต่อไป นะครับ
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างครับคุณผู้ชมครับร้านปิ้งย่าง
ตามหาลูกค้าชายหญิงฮะไปกินแล้วไม่จ่ายครับ
ฝ่ายชายโร่แจงถูกหลอกมาเหมือนกันครับ จากกรณีที่เพจร้านย่างเนยบางแสนประกาศตามหา
ลูกค้าสองคนเป็นชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนนะครับหลังเข้ามารับประทานอาหารที่ร้าน
หากท่านเป็นบุคคลในรูปเนี่ยให้ติดต่อกับทางร้านด้วย
เนื่องจากยังไม่ได้ชำระค่าอาหารยอดเงินนี้คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทครับ
ถ้าไม่ติดต่อกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางร้านจะนำคลิปภาพหลักฐานทะเบียนรถ
ดำเนินคดีตามกฎหมายมีหมดนะฮะด้วยฮะนี่ครับเดินไปเนียนๆครับผมนะฮะนี่ครับ
นางสาวนรมนหรือว่าน้องแป้งฮะอายุ ยี่สิบ ปี หญิงร่างท้วมที่กินอาหารแล้วไม่จ่ายนะครับผมนะฮะ
ได้เป็นที่เรียบร้อยครับจากการตรวจสอบพบว่าหญิงสาวรายนี้เคยถูกร้องเรียนขึ้นบัญชีดำเลยนะครับ
สำหรับผู้ขายสินค้าที่ต้องระวังครับ
หลังลูกค้าเนี่ยติดต่อซื้อของโอนจ่ายเงินแต่ไม่ส่งสินค้าครับ
เมื่อทวงถามก็บล็อกหนีนะฮะซึ่งภายหลังทางร้านเนี่ย
ได้มีการแจ้งความก็ทราบว่าผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความหลายต่อหลายรายนะครับ
ทั้งลักทรัพย์ช่อกงรวมถึงกินแล้วไม่จ่ายด้วยส่วนผู้ชายเสื้อขาวที่อยู่ในคลิปร้านอาหารเนี่ย
กับนางสาวแป้งนะครับทราบชื่อก็คือนายพงศกรอายุสี่สิบสี่ปี
กล่าวว่าตนมีอาชีพขับรถรับจ้างที่พัทยาครับเมื่อวานเนี่ยตนได้รับโทรศัพท์จากน้องแป้งฮะ
ให้มารับที่บางแสนเพื่อจะไปแก้บนที่ถูกหวยจากวัดพระธาตุวายโย
จังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับผมตนจึงเสนอราคาไปที่ สองพัน บาทครับ
เป็นราคาเหมารถนะครับนางสาวแป้งก็ตกลงฮะจึงมารับไปที่วัดพระธาตุวายโยนั่นเอง
จากนั้นขากลับเนี่ยนางสาวแป้งก็บ่นว่าหิวครับ
แล้วให้ตนเนี่ยแวะร้านอาหารปิ้งย่างโดยนางสาวแป้งก็บอกให้ตนกินได้นะครับ
ตนก็นั่งกินฮะสักพักนางสาวแป้งก็บอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำ
แล้วท้ายที่สุดหายไปเลยครับคุณผู้ชมตนมองหาเดินตามแต่ก็ไม่พบครับ
เลยคิดว่าคงจ่ายแล้วก็จึงขับรถกลับนะฮะจนกระทั่งมาพบว่าข่าวว่าไปกินอาหารแล้วไม่จ่าย
ซึ่งเรื่องนี้ตนไม่ทราบเลยว่าถูกหลอกแล้วก็ได้อธิบายให้เจ้าของร้านฟังเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็ชดใช้ค่าอาหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วค่าเช่ารถได้ป่ะเนี่ย
พันครับก็เริ่มได้พันกว่าบาทสมมุติถ้าสมมุติไม่จ่ายค่ารถด้วย
ก็โดนเชิดทั้ง สองพัน แล้วก็รวมถึงต้องจ่ายตังค่าบุฟเฟ่ต์ไปอีก ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ
วันนี้จะขายของออกยังไงวะเนี่ยจะอ่านข่าวขายของยังไง
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
สักครู่เดียวครับ

จริงครับใช่ครับนะเมื่อกี้ทีมงานบอกว่ารัว
ชัวร์หน่อย ใช่ครับ เมื่อกี้ทีมงานเขาโชว์ใช่ครับนะฮะเซนชัวร์ใช้ดีนะ จริงเหรอ ใครบอก
กลิ่นหอมแล้วก็กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยพี่ชาว confirm เลยนะฮะ ครับนี่นะฮะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
คือเรื่องของหลวงพี่บอกเป็นตำรวจถามจะทำบุญหรือไม่ทำคืออะไรอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนอ้าวเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับหลังผู้ใช้
โพสต์คลิปเหตุการณ์ ไปเจอชายคนหนึ่งครับแต่งกายคล้ายกับพระสงฆ์
แต่ว่าอ้างตัวเองเนี่ยว่าเป็นตำรวจออกเรียรายเงินผ้าป่านะครับ
พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าตำรวจปลอมเป็นพระ
หรือพระปลอมเป็นตำรวจกันแน่ตอนนี้งงไปหมดแล้ว
โดยในคลิปเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามีชายคนนึงเนี่ย
หัวโล้นนะฮะแต่งกายเหมือนกับพระสงฆ์เนี่ยแหละครับ
เดินเข้ามาชวนเจ้าของคลิปไปทำบุญทอดพระป่า
เหมือนกับเป็นกระถิ่นสามัคคีนะกองละสี่สิบนะฮะสี่สิบบาทนะครับครับผม
ซึ่งบนซองเนี่ยเขียนชื่อสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีครับ
โดยพระรูปดังกล่าวมีท่าทีแปลกนะฮะ
อีกทั้งยังอ้างตัวเองว่าเป็นตำรวจพร้อมกับโชว์แหวนบางอย่างให้ดูด้วย
ก่อนถามว่าจะทำบุญหรือไม่ทำมันหมดเวลาแล้วนโยม
แล้วก็ตามด้วยคำพูดยั่วยุนะฮะหลังนั้นคลิปเนี่ยถูกตัดจบไปลองฟังดูหน่อยฮะ
รู้จักไหม ผมไม่รู้ว่าที่หลวงพี่บอกเป็นตำรวจอะว่าจะรอรับตำแหน่งตำแหน่งอะไรจบจบในที่ไหนมา จบที่ไหนมา หืม เอาจะทำบุญก็ทำ ไม่ใช่หลวงพี่พูดไงเดี๋ยวผมจะรายงานแล้ว เดี๋ยวแจ้งเลย
โอ้โหคนก็ไม่กล้าทำบุญนะฮะบอกเป็นตำรวจปลอมตัวมา
พระบ้าอะไรมาเรียกร้องแบบทำบุญ มาเรียรายนะมันต้องตามจิตศรัทธาสิแล้วก็มีแหวนมาโชว์ด้วย
ไม่ทำบุญบอกเออหมดเวลาแล้วมีด้วยฮะ
ครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าถูกต้องแล้วนะถ้าสมมติว่าไม่ใช่พระจริงก็ต้องโดนรวบนะครับ
มาถึงหนึ่งเรื่องกันบ้างเป็นประเด็นร้อนในวงการบันเทิงนะฮะกับเรื่องราวของอิลสลิกกับพี่ตูนบอดี้สแลม
ซึ่งไปเกี่ยวกันได้ยังไงหลายคนน่าตามข่าว นี้นะครับ อิลสลิกครับ อ่า ใช่ฮะนะครับร่ายยาวสี่ประเด็นครับหลังมีดราม่าพาดพิงท้าพี่ตูนบอดี้สแลมฮะกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนฉ่านะครับอ่านว่าอิวสลิกอิวสลิก อิวสลิกใช่ไหม อ๋อโอเค
นั่นวงการเพลงหลังจากแรปเปอร์หนุ่มนะครับผมอิลสลิกนะครับผมได้มีการพูดบนเวทีคอนเสิร์ตของตัวเองว่า ควายที่ไหนเปรียบเทียบนักดนตรีที่ยืนอยู่ตรงนี้กับนักวิ่ง
นี่คือจากปากของเขานะครับถ้าใครดูคลิปแล้วมีคำพูดนี้จริง

ไม่เคยไปกราบตีนให้ค่ายเพลงเป็นชีวิตกูกูอย่าเอากูไปเปรียบเทียบกับคนแบบนั้น
ถ้าท่านมั่นใจว่าซุปเปอร์สตาร์ยอดนักวิ่งของท่านยอดยอดเยี่ยมกว่าผม
เรียกขึ้นมาประชันกับผมตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยจนหลายคนมองว่าเป็นการพาดพิงไปถึงพี่ตูนบอดี้สแลมครับ
ล่าสุดอิลสลิกครับได้โพสต์เฟซบุ๊กระหว่างระบุว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางทีมเนี่ย
ได้รับนะฮะทราบถึงประเด็นต่างๆที่สังคมตั้งข้อสงสัยครับหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับ
พร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นนะฮะแล้วก็เห็นว่าจำเป็นต้องเล่าถึงเหตุการณ์และความรู้สึกโดยละเอียดคือ
ข้อหนึ่งฮะกรณียกเลิกการแสดงร้านที่นนทบุรีเนี่ยทีมยืนยันว่าจำเป็นต้องตัดสินใจเช่นนั้นจริงๆ
เพราะว่ามีเหตุผลนะครับมากมายเหลือเกินไม่ใช่การตัดสินใจด้วยอารมณ์ครับ
ข้อสองครับพฤติกรรมของผู้มีอำนาจก็คือการไม่ยอมแก้ไขจุดที่เป็นเหตุเป็นต้นเหตุครับ
แต่เลือกใช้วิธีพูดจาอ้างถึงคนอื่นและปัดความรับผิดชอบแทนใช้คำหยาบคาย
ไม่มีคำขอโทษไม่อ่อนโยนยอมปรับตามให้ทางทีมไม่ได้มีปัญหากับเจ้าของร้านหรือว่าท่านอื่น
เพราะทุกคนพยายามจะขอร้องให้ผู้นั้นเนี่ยยอมฟังนะฮะฟังแล้วก็ยอมรับแล้ว
แต่ผู้นั้นไม่ยอมจนสุดท้ายเจ้าของร้านทีมเจ้าของร้านก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่เกิดเรื่องนั่นเอง
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นเรื่องของไมค์แล้วก็รวมถึงมอนิเตอร์ที่อยู่บนเวทีเนี่ย
พอมอนิเตอร์กับไมค์มันอยู่ใกล้กันมากพอเวลาใช้เสียงปุ๊บเสียงมันจะหอนไมค์มันจะหอน
แล้วอิสริเขาก็ขอให้ทางร้านเนี่ยยกมอนิเตอร์เนี่ยย้ายไปอยู่ที่อื่นได้ไหม
ทางร้านก็เลยบอกว่าขนาดเป็นวงดนตรีใหญ่เขามาเล่นเนี่ยเขายังเล่นได้เลย
ทำไมอิลสลิกถึงเล่นไม่ได้แต่อิลสลิกก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่รู้สึกว่าร้านไม่มีมาตรฐาน
ข้อสามครับการกล่าวอ้างถึงบุคคลที่สามหรือว่าบางข่าวเนี่ยใช้คำว่าท้าชนท้าประชัน
เป็นความจริงครับแต่อาจจะมีหลายคนเข้าใจเจตนาที่ผิดเพี้ยนนะฮะเรายืนยันว่าไม่ใช่การแซะนะครับผม
การหาเรื่องไม่ใช่การกลางหรือว่าการข่มใดๆนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพูดด้วยสไตล์การแรปครับ
ใช้ประโยคกระชับรุนแรงมีคำหยาบคายตรงไปตรงมาให้ทำให้ตีความได้เช่นนั้นนะครับ
ที่อิลส์ยอมรับนะครับว่าใช้คำเนี่ยหยาบตอบกับผู้ที่มีอำนาจผู้นั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าโกรธต่อสิ่งผู้นั้นทำอย่างมากนะครับ
ข้อสี่สุดท้ายฮะข้อความที่พูดว่าคนที่เล่นในสถานการณ์เช่นนั้นได้คือคนที่ทรยศต่อคนฟัง
อิลสลิกพูดแบบนี้ เพราะเห็นแก่ตัวเองและเงินนะฮะไม่ได้หมายถึงคนอื่น แต่หมายถึงตัวเองครับ
เราจะไม่มีวันทำแบบนั้นเพราะคนทันที่ทำแบบนั้นเนี่ยคือคนที่ทรยศคนฟัง
เพราะอิวเห็นว่านะครับคนคนที่มารอเนี่ยเขารอเราขนาดไหน คนยอมเสียเงินหลายต่อหลายครั้ง
เสียเงินแล้วแปดร้อยบาทแต่เมื่อร้านเนี่ยเพิ่มเงื่อนไขต้องจ่ายเปิดโต๊ะเพิ่ม
คนฟังก็ยอมเพื่อจะเข้ามาดูเราแล้วเราจะเอาเปรียบคนดูของตัวเองได้อย่างไรครับ
ล่าสุดคุณตูนเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรหรอกฮะเพราะว่าวันนี้น่าจะเมื่อวานน่าจะเป็นวันเกิดลูกเขาครบรอบหนึ่งขวบเนี่ย
เขาก็โพสต์รูปครอบครัวเขาแบบพร้อมหน้าพร้อมตาในบรรยากาศวิ่งมาราทอนที่ประเทศอังกฤษ
เพื่ออวยพรวันเกิดของน้องทะเลลูกชายเขาเนี่ยหลังอายุครบหนึ่งขวบ
นี่ฮะน้องทะเลน่ารักเนาะ เออหนึ่งขวบแล้วไวมาก อืม
แต่ว่าคุณโดมประกอบลำแกก็ออกมาสวนแทนคุณตูนนะ ถูกไหมฮะ ใช่ครับ
ใช่ฮะ คุณโดมปกรณ์ลำว่ายังไงนะ เหมือนว่าอยู่ในวงการมานาน
โอ้โหคุณโดมพูดดีเอาคุณหาข้อมูลสิอ่า
คุณโดมสกอลำเออมันต้องให้ครบครบเพราะว่ามีอะคืนนี้ค่ะพี่โดม
ครับ อ่านี่นะฮะ ผมคิดว่าผมห่างไกลจากคำว่ากวี
และผมไม่รู้ว่าผมจะเรียกตัวเองด้วยคำว่าศิลปินได้หรือเปล่า
แต่ผมอยู่ในวงการนี้มาเกือบสี่สิบปีและผมพี่อยากบอกน้องว่าการกระทำนี้
มันไม่สมควรการพูดจาดูถูกดูหมินศิลปินคนอื่น
โดยที่เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากปัญหาของคุณ
และผู้ว่าจ้างคุณไปเล่น โดยที่คุณเนี่ยก็ยังไม่รู้ด้วยว่า
ศิลปินคนที่คุณกล่าวอ้างเขาได้กระทำอะไรต่าง
อย่างที่คุณได้นึกและได้พูดออกไปหรือเปล่าพี่ไม่ได้มีส่วนอะไรกับเรื่องนี้
แต่พี่แค่อยากจะเตือนความคึกขนองและการพูดออกไปโดยไม่คิด
พี่ผ่านมาแล้วหลายจุดเคยทำผิดพลาดมาแล้วหลายครั้ง
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เคยล้มลุกลุกคลานมาหลายครั้ง
พี่อยากจะเตือนน้องคำพูดมันย้อนกลับไปลบไม่ได้
เช่นเดียวกับการกระทำที่เกิดขึ้นจากตัวเราแล้วมันย้อนกลับไปแก้ไขได้ยาก
เพราะฉะนั้นคิดอะไรให้ดีดีเพราะเท่าที่พี่เห็น
น้องก็โตเกินกว่าที่จะทำอะไร โดยปราศจากการไตร่ตรองจากสมองและความคิด
ทำผิดพลาดไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์
แต่การสำนึกรู้ตัวและรู้จักที่จะแก้ไขและปรับปรุงมันเป็นหนทางของคนที่มีสติและปัญญา
แล้วมันจะนำพาความสงบมาสู่ใจน้องเอง โอ้โห ปวดจุก นั่นแหละ อันนี้คือคุณโดมปกรณ์ลำพิมพ์ มา นะฮะ
เนี่ยนะฮะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ทางคุณโดมเองเนี่ย
จริงเขาก็ออกตัวเลยว่าจริงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย ไม่เกี่ยวด้วย
แต่เขาเองก็เคยเป็นหนึ่งในศิลปินที่เคยไปทำงานที่ร้านแบบนี้แล้ว
ก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ เพราะว่าน้องโดมนี่คือนอกจากเป็นศิลปินนักร้องแล้ว
เขาก็จะเป็นดีเจด้วย นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของมอนิเตอร์ในเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าในการใช้การทำงานเนี่ย อ่า
เขาจะรู้ว่าสิ่งไหนที่มันปรับได้เขาก็เลยมีความรู้สึกแบบนี้
ก็เลยอยากจะบอกอีกหนึ่งเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกคนรวมถึงน้องอิสลิกด้วยนะครับผมนะว่า
ทุกคนอาจจะรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับ นะฮะ ก็จริงแล้วก็ต้องเรียนแบบนี้ในทุกเรื่อง
มันไม่มีใครเป็นที่หนึ่งได้หรอก วันนี้เป็นที่หนึ่งได้พรุ่งนี้คุณก็จะกลายเป็นที่สองหรือที่สาม ใช่พี่
แล้ววันคุณก็คุณก็อาจจะกลับมาเป็นที่หนึ่งได้อีกเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปรู้สึกว่า
ต้องมาปะทะต้องมาแบบ เออ มัน มันไม่จำเป็น อืม เนาะอะมาชนกันมา ท้ากัน มาเปิดกันมันไม่ใช่ไงฮะ อ่าฮะ ครับ
เบรกเนอะ พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
และแน่นอน สามสิบแปดศพนะฮะ ล่าสุด

เสียชีวิตเพิ่มอีกสองรายรวมตอนนี้ผู้เสียชีวิตอย่างยอด
ตอนแรกที่เรานำเสนอไปคือสามสิบเจ็ดตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งนะฮะ
แต่ในข่าวที่คุณอ่านอันนี้คือเราเขาอีกอีกอันหนึ่ง
แต่จริงตอนนี้รวมแล้วเบ็ดเสร็จสามสิบแปด
สามสิบแปดรายผบตรประกาศมาอย่างชัดเจนแล้วนะฮะ
พี่หนุ่มมีคนคุณผู้ชมเขาเขาถามมาว่าแบบแล้วทำไมปืนถึงหาง่ายจังเลยคะ
โอ้ คำถามนี้มันตอบยาก โอ้โห คือคือนี้ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลามีเหตุเนี่ยก็จะมีคำถามนี้เสมอ
ครับว่าสมัยนี้ปืนทำไมหาซื้อง่ายแต่ทีเนี้ยคนนี้เขาเคยเป็นอดีตในตำรวจ
ถูกถูกไหมฮะเคยเป็นอดีตตำรวจแล้วก็เป็นยศสิบสิบตำรวจสิบตำรวจเอก
สิบตำรวจเอกแล้วก็เป็นผบหมู่งานปราบปราม
ครับ ฉะนั้นก็เขาน่าจะมีการซื้อปืนแล้วเก็บเป็นของเขาอยู่แล้วนะฮะ อะ อืม ฮะ เออ
ว่ายน้ำข้ามโขง แม่น้ำโขงจะไหว้จากเออพญาศรีสัตนคราช ที่นครพนมข้าม ครับ นครพนม
ฝั่งลาวเพื่อไปที่โรงพยาบาลฝั่งลาวเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นดราม่า
วันนี้ตั้งแต่บ่ายๆนะฮะสำหรับแฮชแท็กโตโน่หลังจากเจ้าตัวเนี่ย
ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าของภารกิจช่วยเหลือสังคม ในโครงการ
บอกมันไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่กับโครงการนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ครับ
โดยโตโน่เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการแฉเนี่ยแหละ ว่าครั้งเนี้ย
จริงแล้วโตโน่มีโอกาสไปร้องเพลงที่ ที่นครพนมเขาก็เข้าไปที่โรงพยาบาล

เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อที่จะได้ไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่อไปช่วยโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้นี่คือคำพูดที่โตโน่เขาบอกนะฮะ
เขาก็บอกว่าโครงการครั้งนี้จะไหว้ไปกลับนะจุดองค์พญาศรีสัตนคราช

เขตเทศบาลเมืองนครพนมกับวัดพระธาตุศรีโคตบอง

น่าจะสักสิบกิโล ถ้ามันจำไม่ผิด

ก็คือไปปุ๊บไปถึงไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็
เดี๋ยวนั่งรถไปจากไปจากโรงพยาบาลแล้วก็ไหว้แม่น้ำโขงกลับมา
จากฝั่งไทยถูกไหมแม่ ข้ามไป ข้ามแม่น้ำโขงเนี่ยเพื่อไปฝั่งลาว แล้วพอจากฝั่งลาวไหว้กลับมาหรือว่านั่งรถ ไหว้ไปเออพระธาตุ ครับ ไม่ก็ไหว้กลับมาอีก
ก็คือนั่งจากรถจากโรงพยาบาลก็คือนั่งจากพระธาตุโคตะบองเนี่ยไปโรงพยาบาล
แล้วจากโรงพยาบาลก็คือจะไหว้กลับมาอีกห้ากิโลอะไรอย่างเงี้ย
รวมแล้วประมาณที่วันนั้นคุยกับโน่ก็ประมาณสักสิบห้ากิโล
ซึ่งเป็นความตั้งใจของโตโน่ตอนนั้นน่ะนะฮะ
ซึ่งโครงการจะจัด ยี่สิบสอง ตุลาคม

ที่ลานพญาศรีสัตนคราชที่นครพนมเนี่ยเจ็ดโมงเช้า
ก็ปรากฏก็ถามมดดำไปถามเขานั่นแหละว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้อากาศของเราพายุก็เข้า

ฉันก็ว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่รู้จักกับแม่น้ำโขงดีอะ

แม่น้ำโขงกระแสน้ำมันเชี่ยวนะโน่ไหวเหรอ

โน่ก็เลยบอกว่าเชื่อว่าสิ่งที่หมอพยาบาลทำงานอยู่นั้นน่ะ
เสี่ยงกว่าที่โตโน่จะว่ายน้ำครั้งนี้หลายเท่า
ก็บอกว่าอ้าวถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยแล้วจะทำต่อหรือเปล่าโตโน่กล่าวว่า
ถ้าเกิดอันตรายมันก็จะเสี่ยงกับทุกคนตนไม่ทำอยู่แล้วถ้าเกิดอันตรายอะ

ก่อนทิ้งท้ายว่าไม่ว่าสภาพอากาศจะดีหรือไม่ดี
ผมว่านั่นเป็นข้ออ้างในการที่เราจะทำหรือไม่ทำ

ซึ่งการตอบคำถามครั้งนี้เป็นจุดประเด็นในโลกทวิตเตอร์

กำลังจะสร้างภาระให้กับหมอพยาบาลหรือเปล่า

พายุอากาศแปรปวนน้ำโขงมีการเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
การดึงดันจะทำเนี่ยมันเกิดความเสี่ยง
แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปลำบากหมอพยาบาลหรือเปล่า
ในกรณีที่เกิดฉุกเฉินจะเป็นการเพิ่มภาระเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
อันนี้ก็เกิดขึ้นมา

มันยังไงแต่มีคนไม่เห็นด้วยเยอะนะ ก็คือตัว

ถามเขาว่าบอกพี่มดบางทีแบบเครื่องปั๊มหัวใจมันช่วยได้เยอะนะอะไรอย่างนี้
คือเขาอยากจะหาเงินไปความปรารถนาดีของโตโน่อะ
เขาเคยทำเกี่ยวกับตอนเก็บขยะในทะเลจำได้ไหม

แต่คราวนี้ก็คืออยากจะสานต่อ ว่าอยากจะทำ อืม
แต่ก็คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้พายุมันเข้า

ระดับน้ำแม่น้ำโขงเดี๋ยวบางวันสูงก็สูงเลยนะ

มันจะไปเร็วก็คือมันก็ลงเร็วพอสมควร
ใช่บางวันก็เชี่ยวมากแล้วก็น้ำวนมีอีกไม่รู้กี่จุดนะฮะ
คนก็เลยเป็นห่วงน้องโตโน่ด้วยว่าจะข้ามไหวหรือเปล่า

แบบว่าช่วยเหลือแบบว่าอย่างน้อยเด็กจะได้มีเตียง
แต่ก็คือสภาพภูมิอากาศต้องดูสภาพอากาศ

เพราะฉะนั้นก็คงมีทีมงานคอยเช็คคอยดูให้

หมอหรือคนที่ต้องไปคอยดูแล

งานเยอะแยะอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้คืออะละใช่ถ้าสมมติเพราะเนื่องจากนครพนมยังน้ำยังไม่ท่วมเยอะ
ไม่ท่วมอะ วันนี้ก็ยังระบายทันแต่ถ้าสมมติเกิดมันกรณีน้ำท่วมใช่อย่างแองจี้พูดว่ามันใช่เหรออะไรอย่างงี้ ครับ
คือมันมันอาจจะมีมุมหนึ่งที่อย่างที่ชาวบอกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นห่วง
ครับ อืม แต่อีกมุมหนึ่งเขาบอกมันไม่ควร อืม อืมใช่วันนี้ แบบเนี่ยทวิตเตอร์ขึ้นอันดับหนึ่ง
บอกว่ามัน เออ ไม่ควร ก็ไม่ควร นะฮะ หรือว่าน่าจะมีแบบรูปแบบอื่นหรือเปล่าที่ แต่แม่น้ำ
สามารถทำได้ใช่ หลายคนบอกว่ามันมีมันมีรูปแบบอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันตรายต่างต่าง เพราะว่าช่วงนี้เป็นแบบช่วงช่วงฝนตกอย่างแบบว่าอะวันที่สิบ
นี่ก็เป็นวันออกพรรษาใช่ไหมล่ะ ที่เราบอกบ้างไฟไปนะมันก็จะน้ำครับ
ตกชุก ไม่แล้วพอรู้บอกว่าจากเมื่อก่อนเราอาจจะเห็นตอนที่
ว่าน้ำมันแห้งเหลือแค่นี้มันอาจจะเดินข้ามได้
แต่ตอนนี้คือ เต็มพื้นที่หมดแล้วยาวมาก
แต่ของ ของอีสานเหนือมันไม่ค่อยเท่าไหร่ โขงกว้างมาก
ถ้าสมมุติแบบเอาจริงคือตอนนี้แต่ก็สูงไหม
ระดับน้ำสูง อืมนะแล้วสภาพอากาศด้วย
ช่วงนี้คนก็เลยแบบ แต่น้ำแม่น้ำโขงมันเชี่ยว ก็ใช่แต่ความเชี่ยวนั่นแหละ
อืมกว้างด้วยขนาดเรือลงไปแล้วเรือยังแบบโอ้โหมีเครื่องนะ
ที่ยังต้องฝ่าใช้กำลังเครื่องเยอะมากเลยฮะ
แล้วบางจุดเป็นน้ำวนด้วยเรือก็ยังแบบ
บางทีก็ยังเอาไม่อยู่นะครับนะฮะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้าง
หลายต่อหลายคนนะครับเป็นประเด็นที่สนใจอยู่ตอนนี้ครับ
ล่าสุดเลยอุ๊ยเปิดแชทหลุดครับทูศิราชนะครับผมพูดถึงเรื่องนี้
เรื่องนี้พี่ไม่รู้เรื่องเลยอะพี่เห็นคนก็ขึ้นทวิตเตอร์กันเยอะ
พี่ไม่รู้เรื่องเลยฉันไม่เคยตามไม่อ่านอะไรเลยเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องเลย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องพลอยกับน้องน้องพลอยกับทูเนี่ยเขาเป็น
ไหนเล่าให้ฟังที่เรื่องมันคืออะไร อันนี้ไม่รู้ จริงสาบานไม่รู้เรื่อง จริงอันเนี้ยแองจี้เล่าสิอ่าฮะ

เพื่อนเป็นน้องที่รู้จักกัน
มันเป็นคนในวงการมันเป็นน้องสาวอะไรอย่างนี้
แต่มันก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องมันไม่ไหวแล้ว

โอ๊ย เปิดสิ
จากคลิปนี้คือเหตุการณ์ปรากฏว่า
พอพูดสามสี่ห้าคนก็เริ่มไปขุดว่าเอาใครอะไรยังไง
ก็คือจนไปถึงแฟนของน้องพลอยคือคุณทูเนี่ย
คุณทูเขาก็ออกมายอมรับว่าเขาผิดพลาดจริง

ตอนนี้พอคนไปโยงตอนหลังจากน้องพลอยพูดตอนกลางคืน

ปรากฏว่าน้องนิ้งเนี่ยเขาก็ออกให้สัมภาษณ์เมื่อคืน
ว่าเล่นเรื่องเคว้งนี่ผมจำได้ ใช่

เมื่อวานนี้เพิ่งเปิดตัวหนังเรื่องล่าสุด
เขาก็ไปเลยสัมภาษณ์น้องนิ้งว่าคุณหรือเปล่าเพราะเห็นมีภาพ
ไปกินอะไรด้วยกันไปกินข้าวไปอะไรกันอย่างนี้
นิ้งเขาก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะหนูเคลียร์กับพี่พลอยไปแล้วว่า
ไม่ใช่หนูแบบว่าเออไม่มีอะไรก็แค่เพื่อนกันเท่านั้น
พอปั๊บกลางคืนคุณคริสหอวังพี่สาวของคุณพลอยหอวังเนี่ย
ก็โพสต์ในทวิตเตอร์ต่อประมาณว่าอ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่าอะไร
วันนั้นที่สารภาพกับพี่ไม่เหมือนที่พูดวันนี้นี่คะอ่านะครับ
จนก็จนถึงล่าสุดนะตอนนี้ก็คือจบที่คุณคริสพูดแบบเหมือนทิ้งบอมไว้ ทิ้งบอม
ว่าเอ้าตกลงพูดถึงใครที่แบบเอ้ามันคือเหตุการณ์มันเชื่อมต่อหลังจากที่น้องนิ้ง
สัมภาษณ์กับสื่อไปเมื่อคืนเนี่ยคุณคิดก็พูดก็โพสต์ต่อก็คือน่าจะหมายถึง
น้องนิ้งหรือเปล่าเหมือนพูดไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ย คนก็ไปพูดถึงน้องสาวตัวเองหรือเปล่า
คนก็ไปขุดอีกว่าสรุปคือตกลงอะไรกันจนมานี่แหละล่าสุดของคือที่
เจ๊มอยร้อยแปด นะครับผมนะฮะ เจ๊มอยเขาโพสต์ภาพแชทจาก เออ เจ๊มอยเขาว่าไง
เขาบอกว่ามีภาพแชทจากหนุ่มทูที่ระบุว่าที่จริงเรื่องมันซับซ้อนกว่านี้แต่ผมเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไง
พูดไปหมดเหมือนแก้พูดไปก็เหมือนแก้ตัวมันไม่ควรจะเลยเถิดขนาดนี้
ทั้งนี้เนี่ยทางเพจเจ๊มอยก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อว่าว่าแบบเออต่อว่าว่าจังยังไง
พวกมึงพร้อมไปต่อยางคนหนึ่งหมดใจอีกคนพยายามยื้อไว้
สุดท้ายเอ้าต้นรักที่รักมันพังเนี่ยทางของเราทางของเราขาดลงไป
วานนี้เนี่ยน้องพลอยหอวังนะครับ
ก็บอกว่าพี่รักของหนูอะมันเป็นความรักที่มันช้ำแบบซ้ำซ้อนมัน พังแบบ ก็คือเมื่อวานนี้เขาเขาออกให้ข่าวว่ามันเป็นความรักที่พังแบบซ้ำซ้อน เอาคุณเจอคุณเจอพลอยเหรอ
จับได้แล้วจับได้อีกแล้วก็มีคนเนี่ยไปแคปรูปมา
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งไปนั่งตักทูศิราชแล้วก็ไม่ใช่น้องมิ้นน้องมิ้งด้วยนะฮะ
นิ้งก็ไม่ใช่ด้วยเขาก็เลยว่าไอ้คนนี้เนี่ยเป็นคนที่สี่หรือเปล่า
แล้วก็ล่าสุดมีคนไปเห็นว่าทูศิราชไปกินก๋วยเตี๋ยวที่หัวหิน
อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งช็อตแล้วก็มีน้องที่เขาบอกว่า
คนที่เป็นที่สี่ที่ห้าเนี่ย เราเนี่ยถ้าเอ่ยชื่อไปเราไม่รู้จัก
เพราะว่าเขาอาจจะเป็นแบบอย่างที่ยังไม่ได้มีชื่อเสียงมากมาย
แต่ก็เขาบอกว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะแต่มีภาพเนี่ยไปเที่ยวด้วยกัน
นี่มันคล้ายกับเสียวัดที่เมื่อวานผมทำเลยนะ
นี่ไงมันไปสามสี่ห้านี่ไง

ละคนใช่ไหม นะครับผม เบรกก่อนฮะเดี๋ยวกลับมา
มาแล้วลาเมงมาแล้ว
ตอนนี้แน่นอนว่าไทยรัฐนักข่าวไทยรัฐยังอยู่ที่หนองบัวลำพู

ตอนนี้ก็คือทางจิตแพทย์ก็คือเตือนแล้วก็ลนลงอย่าส่งภาพ
เหตุการณ์กราดยิงต่อเพราะว่าจะเป็นการสร้างภาพฝังใจ
แล้วก็อย่าส่งต่อภาพความรุนแรง คือเหมือนเหมือนที่เมื่อกี้ว่าไม่ควรจะ พูดถึง ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูรายการรายงานสด ฝากไว้ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทางเอ่อ
ครอบครัวของชาวหนองบัวลำพูด้วย

และขอแสดงความเสียใจนะฮะ

ใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา